วันนี้ศาลฎีกาได้ตัดสินคดีของคุณเปรมชัย
กับพวกนะครับหรือในในเรื่องของคดีเสือดำนะครับ
ผม เท้าความนิดนึงนะครับว่า จุดเริ่มต้นของคดีนี้
ในส่วนของพนักงานอายการเนี่ย
คือเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน
นะครับ อัยการจังหวัดทองผาภูมิเนี่ยก็ได้ยื่นฟ้อง
คุณเปรมชัยกนสูตรเป็นจำเลยที่หนึ่ง
นายยงโดดเครือเป็นจำเลยที่สองนะครับนางนาทีเรียมเรียมแสน
เป็นจำเลยที่สามและ นายธานีทุมมาศเป็นจำเลยที่สี่
ในข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองคือเสือดำนะครับ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหาอื่นอีกหลายข้อหานะครับ ซึ่ง
เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย เอ่
ศาลจังหวัดทองผาภูมิก็ได้มีคำพิพากษานะครับ
ลงโทษจำคุกนายเปรมชัยกนสูตร สิบหก เดือนนะฮะ
นายยงโดดเครือ สิบสาม เดือน นางนาที เรียมแสนจำคุก สี่ เดือน
และปรับ หนึ่งหมื่น บาท โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้สองปี
นาย นายธานีทุมมาศนะครับศาลจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือน
นะครับแล้วก็ได้มีการยกฟ้องจำเลยทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ในบางข้อหาซึ่ง พนักงานอายการเนี่ย
โดยอธิบดีอัยการศาลสูงภาคเจ็ดเนี่ย ก็ได้ยื่นอุทธรณ์นะครับ
ขอให้ศาล อุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำเลยตามฟ้องของพนักงานอัยการทุกข้อหา
ต่อมานะครับเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ศาลอุทธรภาคเจ็ดได้มีคำพิพากษาแก้นะครับ แก้คำพิพากษาศาลชั้นต้นนะ
โดยสรุปนะครับว่า ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดเนี่ย
มีคำพิพากษาลงโทษจำเลยทุกข้อหา นะครับเพิ่มเติมตามที่อธิบดี
การศาลสูงภาคเจ็ดได้ยื่นอุทธรณ์ไว้ โดยมีการเพิ่มโทษนายเปรมชัยกรณสูตรเป็นสองปีสิบสี่เดือน
นะครับ แล้วก็นายนายยงโดดเครือเนี่ยสองปีสิบเจ็ดเดือน
นางนาทีเรียมแสนหนึ่งปีแปดเดือนนะครับ
แต่ว่า ศาลอุทธรณ์ยังคงให้รอการลงโทษตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น
ส่วนนายธานีทุมมาศจำเลยที่สี่นะครับศาลอุทธรณ์จำคุกสองปียี่สิบเอ็ดเดือนนะครับ
เมื่อศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดมีคำพิพากษาเต็มตามฟ้องแล้วพนักงานอัยการโจทก์ก็ไม่ฎีกานะครับ
แล้วก็จำเลยสามรายก็คือนายเปรมชัยกนสูตรนายยงโดดเครือและนายธานีทุมมา
ก็ได้ยื่นฎีกาต่อศาลฎีกานะครับ
แล้วก็ส่วนของคดีของนาง นาทีเรียมแสนเนี่ย ไม่มีฝ่ายใดยื่นฎีกา
ในวันนี้นะครับศาลฎีกา ได้ตัดสินนะครับโดยมีคำพิพากษาว่า ฎีกาทั้งของจำเลยทั้งสามเนี่ยนะครับฟังไม่ขึ้น
การลงโทษนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย ภายหลังจากที่ได้ดำเนินคดีไปแล้ว
ปรากฏว่าได้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่า
พศสองห้าสามห้านะครับ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ให้ยกเลิกมาตราห้าสิบห้านะครับมาตราห้าสิบห้าเนี่ย
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซ่อนเร้นเนี่ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ท่านประยุทธ์ท่านรองโฆษกก็จะได้แถลงในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีการแก้ยกเลิกนะครับความผิดในฐานนี้ไป
ศาลฎีกาจึงพิพากษาให้ยกฟ้องในความผิดฐานนี้และ ได้แก้ไขโทษนะครับ
ของจำเลยทั้งสามคนที่ได้ยื่นฎีกา โดยลดโทษลงนะครับ
คงเหลือจำคุก นายเปรมชัยกนสูตรนะครับ
สองปีหกเดือน จำคุกนายยงนะครับ
สองปีเก้าเดือน และจำคุกนายเอ่อ
ธานีทุมมาศสองปีสิบสามเดือนนะครับ
และและยังให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายจำนวนสองล้าน สองล้านบาทนะครับ
ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นและคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
แต่ให้ปรับในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ
ให้เป็นไปตามกฎหมายใหม่ ส่วน เอ่อ
การที่จำเลยเขาขอให้รอการลงโทษเนี่ยนะครับ
สารฎีกาวินิจฉัยว่า คำขอนั้นฟังไม่ขึ้นนะครับ
จึงไม่รอการลงโทษ ดังนั้นคดีเสือดำจึงเป็นอันสิ้นสุดในวันนี้
นะครับ ผมขออนุญาตเรียนเพิ่มเติม
ทั้งประเด็นข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายดังดังดังนี้นะครับ
ในขั้นตอนของกฎหมายถือว่าเมื่อศาลฎีกามีคำพิพากษาแล้ว
กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นสิ้นสุด
นะครับ นั่นก็หมายความว่าคดีนี้ยืดเยื้อยาวนานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
จนถึงปีนี้ปี หกสี่ นะครับ เหตุเกิดเมื่อปี หกสิบ เนี่ย
ต่อเนื่องมาจนจบลงเนี่ยก็เป็นอันว่าศาลฎีกาท่านจำคุกจำเลยทั้งสาม
นะครับโดยไม่มีการรอการลงโทษรายละเอียดอย่างที่ท่านโฆษกได้อ่า
แถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนไปสักครู่ ถ้าจะทบทวนข้อเท็จจริงนิดหนึ่ง
ก็คงตรงที่ว่าในส่วนของสองคนนายเปรมชัยกนสูตรท่านสื่อมวลชน
ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนนายยงโดดเครือนั้นก็เป็นคนขับรถนะครับ
ส่วนนายธานีก็เป็นพรานที่ที่ถูกฟ้องไปในในการกระทำเดียวกัน
ถือว่ากระบวนการยุติธรรมเสร็จสิ้น ถึงที่สุดเนี่ยนะครับ

ก็จะมีการดำเนินการคัดถ่ายคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับ
ให้ทางศาลสูงภาคเจ็ดท่านก็จะนำเรียนท่านอัยการสูงสุด
แล้วก็ส่งต่อไปยังสำนักวิชาการของสำนักงานการสูงสุด
เพื่อจะวิเคราะห์ฎีกานี้เพื่อเป็นบรรทัดฐาน
และเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการของสำนักงานอัยการสูงสุด ต่อไป
อันนี้เป็นแนวทางปฏิบัติทุกคดีของสำนักงานอัยการสูงสุดของเราอยู่แล้ว
ประเด็นที่ขออนุญาตเพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
ในจำเลยทั้งสามคนที่ฎีกาในหลายประเด็นขึ้นไป
ศาลฎีกาท่านวินิจฉัยว่าฟังไม่ขึ้นทุกประเด็น และไม่มีเหตุรอการลงโทษ
แต่เนื่องจากมันมี การแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ
พรบคุ้มครองสงวนสัตว์ป่าปี สามสิบห้า ในปี หกสอง โดยให้ยกเลิกมาตรา ห้าสิบห้า เลย
ยกเลิกมาตรา ห้าสิบห้า ที่ท่านโฆษกได้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปสักครู่ก็คือว่า
ในข้อหาซ่อนเร้นนะครับช่วยเอาไปเสียรับจำนำรับวัตถุการใด
ซึ่งสัตว์ป่าและซากสัตว์ป่า ก็คือในส่วนของการมีซากสัตว์ป่าไว้ในครอบครองนะครับ
ตรงเนี้ยในช่วยซ่อนเร้นเนี่ยตรงนี้มันไม่เป็นความผิดเมื่อไม่เป็นความผิดกฎหมายยกเลิก
มันก็กลับไปสู่ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองก็คือไม่มีความผิดไม่มีโทษเมื่อไม่มีกฎหมายนะครับ
เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็เป็นคุณกับจำเลยเฉพาะในส่วนที่ยกเลิก
ศาลท่านลดศาลฎีกาท่านลดโทษให้ในส่วนนี้เนี่ยคนละแปดเดือนทั้งหมดนะครับก็คือ
เป็นอย่างที่ท่านโฆษกได้แถลงนะครับนายยงก็เหมือนกันนายธานีก็เหมือนกัน ทุกคนก็ได้ส่วนลด
เนื่องจากมีกฎหมายยกเลิกความผิดในส่วนนี้ หลักๆก็เป็นอย่างที่ทางท่านโฆษกและผมได้นำเรียน
ท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นคดีเสือดำนะครับ